ทีมชาติประกาศรายชื่อสามสิบเอ็ดคน
ออกมาในการป้องกันแชมป์ซีเกมของฟุตซอลชายนะครับ

ใช่ก็ไปดูเกมเนี่ยไปดูที่ราชนาวีที่เห็นในภาพ
ก็มีการเรียกผู้เล่นเข้ามาเสริมจากการที่เขาเห็นฟอร์มในสนามด้วยนะครับ
ส่วนสามสิบเอ็ดคนนะครับที่ประกาศออกมา
ก็มีการผสมผสานกันระหว่างสามรายการก่อนอันนี้ก็คือ
แล้วก็จะมีที่ทีมงานสตาร์ฟโค้ชเขาได้เสนอชื่อเอาไว้
ก็คือว่า สามรายการเนี่ย รายชื่อที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มารวมกัน
เป็นรายชื่อที่มิเกลเลือกไว้กับทางโค้ชหมีรักพลสายเนธงามนะครับ
รวมถึงโค้ดโดมอุดมทวีสุกโค้ชถึกสุรพงษ์ชาพายอยู่วงนะครับ
รวมถึงคนเอกวิสานหมายวิจิตรเป็นทีมสตาฟที่เขาได้ทำงานร่วมกัน
ก่อนหน้าที่ปูปิสจะมาแล้วปูปิสก็มาต่อยอด
ไปดูเกมในลีกว่าใครน่าจะเติมบ้าง
ก็ได้รายชื่อมาเป็นสามสิบเอ็ดคนนะครับดังนั้นเนี่ย
หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่าบางคนเจ็บเพิ่งหายกลับมา
หรือว่าปูปิสมาทำไมถึงเรียกเร็วจังเพิ่งจะมาไม่กี่วัน
รายชื่อหน่อยไหมพี่ดูหน่อยดูหน่อย
รายชื่อนะครับประตูนะครับไปดูกันหน่อยครับ
ก็เป็นหน้าคุ้นกันอยู่แล้วนะครับนำโดย
นัทพงศ์นุษรังแล้วก็หัสดีมักเชียว
สองคนหลังเนี่ยนะครับหัสดีกับนัทพงศ์มีโอกาสไปซ้อม
ในทีมชุดใหญ่ตอนช่วงฟุตซอลโลกตอนนั้นประตูไม่พอ
ก็ติดซะว่าเป็นทีมชาติชุดใหญ่เป็นทางการในครั้งนี้แล้วกันจริง
ไปซ้อมแล้วส่วนตัวรับนะครับดูจากรายชื่อเนี่ยเพิ่งติดครั้งแรกชุดใหญ่
แล้วก็มีอีกหนึ่งคนคือสามารถการพักดีอันนี้คือหลักที่
ที่เหลือก็ถูกเรียกมาอยู่แล้วแต่อาจจะหลุดไปบ้าง
เคยเรียกมาคัดแล้วตัวข้างนะครับที่เป็นตัวใหม่เลยก็คือ
วีรศักดิ์ศรีชัยที่โตขึ้นมาจากชุดอยู่ยี่สิบชิงแชมป์เอเชียที่เหลือนั้นเป็นหน้าเก่าทั้งหมดนะครับ
ที่เคยเล่นในในรอบปีที่ผ่านมาแล้วก็หน้าเป้าครับ หน้าเป้าก็มี
สารวุฒิพลาพึกนะครับจากยูยี่สิบของสโมสรกรมทางหลวงเข้ามา
และอีกหนึ่งคนคนนี้เนี่ยปูปิสไปดูแน่นอนว่าผมภาคคู่นี้อยู่พอดี
ก็คืออนาชัยปราบวงศาจากเกษมบัณฑิต ใช่ แล้วเป็นการติดครั้งแรกด้วยไหม
อันนี้เป็นหนึ่งคนที่ติดมาครับสองคนหลังนะครับสารวุฒิกับอนันตชัยนะครับ
เพิ่งจะติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรกกระแสในโซเชียลมีเดียมีการ กระแสในโลกโซเชียล
ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะหลังจากการประกาศรายชื่อ สามสิบเอ็ด ผู้เล่นค่ะ
เพราะว่ามีแฟนฟุตซอลบางส่วนเห็นฟอร์มผู้เล่นดีในลีก
แล้วก็บอกว่าน่าจะมีอีกหลายคนที่ติดแต่ว่าทำไมไม่ติด
แล้วก็มีหนึ่งรายนะคะนั่นก็คือคาทาวุฒหารคำพาผู้สาประตูของ พี ที ที
เวฟชนบุรีมีปัญหาอาการบาดเจ็บแล้วก็เพิ่งกลับมาแข่งขันได้เกมเดียวเท่านั้น
แต่ว่ามีชื่อติดทีมซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะ
ผู้เล่นทั้งหมดสามสิบเอ็ดคนที่ประกาศรายชื่อออกมานะคะ

ไม่ได้มีเด็กเส้นของใครแน่นอนนะครับ